สองสาวนี้คุณผู้ชมค่ะความเซ็กซี่เนี่ยมันทำให้เธอเนี่ย
ถูกอินบล็อกมาบอกว่าอยากจะให้ค่าเลี้ยงดูให้เป็นเมียลับอะไรอย่างนี้
รวมไปถึงส่งภาพของลับมาก็มีสองสาวนี้โดนไปเลย
สำหรับเมเปิ้ลแม็กซิมแล้วก็แอลกมลวันนะคะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐกับพี่แจ๊กกะรีนนี่แหละ
บอกว่าโอ๊ยเจอโรคจิตค่ะคาดว่าจะปลอมเฟซบุ๊กมาด้วย
ว่าแบบไปเป็นเมียน้อยผู้กำกับชื่อดังร้อนใจ
จนทั้งคู่เนี่ยออกมาประกาศว่าถ้าชายคนดังกล่าว
ไม่หยุดพฤติกรรมนี้จะแจ้งความจับแน่นอนเอาจริงนะจ๊ะ
ส่งรูปของลับมาอะไรอย่างนี้แล้วขอให้เราเนี่ย
ให้ค่าตัวด้วยนะคะเดือนละห้าแสนสอง
ตามที่เขาว่ากันว่าเป็นแบบภูมิกับชื่อดัง

คือเขาก็ต้องการแค่ว่าจะคุยกับเราเท่านั้นเอง

เพราะว่ามันก็ไม่ดีกับทั้งชื่อเสียงเราทั้งสองคนด้วย
แล้วก็ชื่อเสียงของ คุณผู้กำกับด้วยมันก็ไม่ดี

เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เราเคารพรัก

เพราะว่าถ้าเราจะตามจริงมันไม่ได้ยากอะพี่
เราเรารู้ใช่ไหมแต่เราไม่ได้อยากจะทำเขา หยุดพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นคุณโดนแน่นอนค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ